คุณผู้ชมมาดูคดีที่อุบลราชธานีหน่อยค่ะ
เป็นคดีที่ ผู้ชายที่ทำงานก่อสร้างคนหนึ่ง
ขืนใจนะคะเด็กหญิงอายุสิบสามปี
ตำรวจไปขอสารออกหมายจับผู้ชายคนนี้แล้ว
แล้วก็ตำรวจก็บอกว่าให้รีบมามอบตัวนะคะ
เป็นคดีที่เด็กหญิงอายุสิบสามปีค่ะ
เป็นเหยื่อของคนงานก่อสร้างนะคะ
อายุประมาณ สี่สิบ ปีที่อาศัยอยู่ในหอพักเดียวกัน
ล่อลวงเด็กหญิงบอกว่าจะพาไปซื้อของขวัญวันเกิด
แต่ว่าสุดท้ายไม่ได้พาไปซื้อ
พาไปขืนใจที่บ้านร้างหลังหนึ่งนะคะ
จากนั้นก็พาเด็กหญิงไปส่งที่แคมป์คนงานก่อสร้าง
กลางซอยเทคโนตำบลขามใหญ่
ซึ่งแม่ของเด็กหญิงทำงานอยู่
เรื่องก็เลยแดงขึ้นมาแม่เด็กเนี่ยไปแจ้งตำรวจมาตรวจสอบนะคะ
ซึ่งเด็กผู้หญิงที่เป็นผู้เสียหายเนี่ยบอกว่า
ผู้ก่อเหตุเป็นคนงานก่อสร้างทำงานที่เดียวกับแม่
พักอยู่ห่างจากห้องของเธอไปสี่ห้อง
วันนั้นเนี่ยมาหลอกเธอบอกว่าจะพาไปซื้อของขวัญวันเกิด
แล้วเดี๋ยวจะพาไปหาแม่เด็กก็เชื่อค่ะ
แต่สุดท้ายก็ถูกพาไปขืนใจนะคะ
บอกจำไม่ได้ว่าบ้านร้างที่ถูกหลอกไปขืนใจเนี่ยอยู่ตรงไหน
เพราะว่าเพิ่งย้ายมาที่หอพักนี้ได้แค่สามวัน
แต่ว่าจำลักษณะของผู้ก่อเหตุได้
คือแต่งตัวเสื้อแขนสั้นแขนสีเทากางเกงยีนขายาว
ขาดเข่ามีรอยสักเต็มตัวแล้วเป็นชาวศรีสะเกษ อ๋อ
แล้วผลตรวจร่างกายของเด็กผู้หญิงคนนี้เนี่ยนะคะ
โรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์ที่อุบลราชธานีลงความเห็นว่า

ตำรวจก็เลยไปยื่นขอสารจังหวัดอุบลราชธานีออกหมายจับ
นายเกรดแก่นสนอายุ สี่สิบห้า ปี
คนงานก่อสร้างผู้ต้องสงสัยข้อหาข่มขืนกระทำชำราวหญิงอื่น
ที่ไม่ใช่ภรรยาของตนเองที่อายุไม่ถึง สิบห้า ปี

ตอนนี้เจ้าหน้าที่บ้านพักฉุกเฉินของสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์
จังหวัดอุบลราชธานีก็รับไปดูแลสภาพจิตใจ
กว่าเด็กจะมีอาการดีขึ้นค่ะ